เหตุการณ์นี้ก็น่าหวาดเสียวครับมีรถตู้พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่ดอยสุเทพ ค่ะ
ขาลงครับก็แวะซื้อของร้านขายของที่ระลึกครับ
รถตู้จอดดึงเบรกมือแล้วนะนักท่องเที่ยวพอไปซื้อของเสร็จทยอยขึ้นรถทยอยขึ้นรถ
รถไหลฮะ รถไหลแล้วลงเนินมาอย่างรวดเร็วอะว้าย
คนบนรถยังมีอยู่เลยนะบางคนกำลังก้าวขาขึ้นแต่ก้าวขึ้นไม่ทันรถไหลซะก่อน
เลยเกิดภาพแบบนี้ขึ้นไปดูครับ

อะไรวะ
อย่างไรเนี่ย คือ
นี่ครับคุณผู้ชมคุณขวัญครับ

ผมคงท่องในใจแบบนี้ คนวิ่งตามนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ก็คงสวดมนต์นะคะ
แถวจุดจอดซื้อของที่ระลึกใกล้ๆกับวัดพระธาตุดอยสุเทพอะฮะ
เกิดขึ้นบนดอยสุเทพนะ คนขับรถตู้เขาจอดรถตู้รับนักท่องเที่ยว
เพื่อจะให้นักท่องเที่ยวหลังจากที่ลงไปซื้อข้าวซื้อของซื้อของที่ลึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กลับขึ้นมาบนรถก็เข้าเบรกมือแล้วนะครับ
จังหวะนั้นไม่รู้ทำไมจู่รถตู้มันถึงไหลลงเนินมาได้อย่างรวดเร็วแบบนั้น
ทั้งที่ดึงเบรกมือไว้แล้วอันนี้น่าสงสัยมาก
นักท่องเที่ยวบางส่วนขึ้นไปบนรถแล้วอะก็นั่งไปกับรถด้วยฮะแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนี้
บางคนยังไม่ทันได้ขึ้นก็วิ่งตามรถครับ
คนขับรถตู้พยายามวิ่งไล่วิ่งตามแต่ไม่ทันครับสุดท้ายรถมาจอดอยู่ตรงนี้
หยุดนิ่งบริเวณเกาะกลางแล้วสังเกตนะครับตรงบริเวณด้านหน้ารถตู้
เหมือนมีรูปปั้นพระ คาดว่าน่าจะเป็นรูปปั้นของครูบา
บริเวณดอยสุเทพก็น่าจะเป็นครูบาศรีวิชัยหรือเปล่า
ตรงจุดนี้นะฮะ ค่ะ รถหยุดตรงนี้พอดีเลยนะครับ
จังหวะที่ไหลลงมาเนี่ยลงเนินมาด้วยความเร็ว
แล้วก็มาหยุดนิ่งไม่ได้ชนกับรูปปั้นครูบาแต่อย่างใดนะฮะ
หลายคนก็ประหลาดใจเหมือนกันนะ นอกจากประหลาดใจแล้ว
ตื่นตกใจด้วยครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวทั้งหลาย
อยู่ในเหตุการณ์เบื้องต้นสอบถามคนขับรถตู้ครับ
บอกว่าช่วงเย็นขับรถพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวชม
วัดพระธาตุดอยสุเทพขึ้นดอย หลังจากนั้นก็ขากลับอืมค่ะ
แวะซื้อของที่ระลึกเสร็จแล้วครับจอดรถตรงจุดนั้น
ให้นักท่องเที่ยวเขาเตรียมจะขึ้นรถดึงเบรกมือเอาไว้
บางคนทยอยก้าวขึ้นขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่ง
จู่รถไหลเฉยเลยครับและด้วยความที่เป็นลาดชัน
สาเหตุว่าทำไมรถถึงไหลได้ต้องตรวจสอบอย่างละเอียด
แต่เบื้องต้นคนขับรถตู้คาดว่าอาจจะเกิดจากเบรกมือมันคลายตัวหรือเปล่า
จังหวะนั้นเบรกมืออาจจะคลายตัวบวกกับรถที่รับน้ำหนัก
ของคนที่ทยอยก้าวขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยหรือไม่
โชคดีว่าไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเกิดอันตรายสาหัสจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
แต่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะมันหวาดเสียวเกินไปนะครับ
โชคดีว่าทุกคนยังปลอดภัยที่เชียงใหม่นะฮะ